โดยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถือว่าหนักสุดในรอบ สิบ ปี
การช่วยเหลือเมื่อคืนก็เป็นไปอย่างเข้มข้น
อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่พยายามเข้าถึงทุกพื้นที่
แม้ว่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบากถนนถูกตัดขาด
การเดินทางด้วยทางเรือเข้าไปอย่างเดียว

ดังนั้นเช้านี้เราจะสอบถามแล้วก็ติดตามสถานการณ์ล่าสุด

ป้องกันท้องถิ่นอำเภอชะอวดนะครับอยู่ในสายกับเรา
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันอีกครั้งนะครับเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้าเจ้าหน้าที่ได้พักผ่อนกันบ้างไหมครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการของเทศบาลชะอวด
ร่วมกับกองพันทหารสื่อสารที่ห้า
ได้ออกไปช่วยชีวิตของคุณประภาษณ์นะคะ
ซึ่งติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เขาช่วยชีวิตตั้งแต่ตีสามครึ่งค่ะ
เสร็จภารกิจก็เกือบจะตีห้าแล้วค่ะเพิ่งจะได้พักกันค่ะ

เล่าสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมพื้นที่ให้ฟังหน่อย
และการช่วยเหลือตลอดทั้งคืนแล้วก็เมื่อวานนี้ครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมก็คือขณะนี้
ชะอวดเป็นแหล่งรับน้ำจากจากต้นน้ำ
ซึ่งเขื่อนห้วยน้ำใสเนี่ยล้นระดับจากสปินเวย์

ก็จะทยอยไหลมาเรื่อย
พร้อมกับสถานการณ์ของน้ำค้างทุ่ง
จากจุฬาพรซึ่งมีฝนตกหนัก
และในพื้นที่ของชะอวดเองซึ่งมีฝนตกหนัก
ปริมาณน้ำมหาศาลมาเลยเทเข้ามาหาเราค่ะ

เส้นทางเข้าชะอวดถูกตัดขาดไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เช้านี้ได้รับแจ้งจากท่านแม่ทัพภาค๔
ว่ากำลังจะส่งสะพานเบริ่งมา
เพื่อที่จะทอดข้ามจุดที่แนวรอยต่อ
ระหว่างตำบลบ้านตูนกับตำบลชะอวด
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
จากโรงพยาบาลชะอวดสู่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
เช้านี้เรากำลังรอรอสะพานเบริ่งหนึ่งตัวค่ะ

ประกอบกับน้ำเชี่ยวทั้งเรือทั้งเครื่องมือทุกอย่าง
ไม่สามารถส่งเข้ามาได้ในยามกลางคืนค่ะ

ก็จะทยอยส่งความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ในส่วนของท่านในอำเภอชะอวดนะคะภาพรวมตอนนี้

ท่านออกทำงานเต็มทั้งพื้นที่ค่ะสิบเอ็ดตำบลแปดสิบเจ็ดหมู่บ้าน
ไม่รอดเลยค่ะชาวบ้านของเราวิกฤตหนักค่ะ

เจ้าหน้าที่เตรียมการที่จะเข้าช่วยเหลือ

ประชาชนติดอยู่ในพื้นที่มากขนาดไหนครับ
ประชาชนในพื้นที่ขณะนี้ที่เดือดร้อนเดือดร้อนมากที่สุดนะคะ

คือในเขตเทศบาลชะอวด สองพัน กว่าคนค่ะ
ประมาณสองพันกว่าคนที่อยู่ในในโซนเมือง

กระแสไฟฟ้าถูกตัดสัญญาณโทรศัพท์
ซึ่งไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้
เราก็ได้แต่คาดหวังว่าความช่วยเหลือจากข้างนอก
จะส่งเข้ามายังยังจุดนี้ก่อน
ในโซนข้างนอกนะคะในส่วนของตะบนท่าเสม็ด
ในส่วนของตำบลเคล็งและตำบลชะอวดรอบนอก
พี่น้องประชาชนเหล่านั้นจะมีการเตรียมตัว
แล้วเขาจะมีเรือสำรองไว้เป็นจุดเป็นจุดค่ะ
แต่ในโซนเมืองซึ่งในในพิกัดที่ที่ฉันรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เทศบาลชะอวดและหมู่หนึ่งตำบลชะอวด

เราเราสำรองเรือไว้ไม่พอค่ะ
เรามีแค่สี่ห้าลำ
กับประชากรของเราสองพันกว่าคนเราช่วยเหลือไม่ทัน
ที่ที่ฉันถึงได้ร้องขอร้องขอความช่วยเหลือเรือท้องแบน

ที่คุณจันฉายก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐเหมือนกัน
แล้วบอกว่ายุทธโปรกรณ์อุปกรณ์ต่างยังขาดอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะระบบไฟส่องสว่าง
สปอร์ตไลท์ออกค้นหาคนกลางคืน

พอไฟฟ้าถูกตัดขาดเราก็ค้นหาคนไม่ได้ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้สำหรับในแง่ของความช่วยเหลือ

วางแผนที่จะเข้าช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะ
ในส่วนของการวางแผนท่านนายอำเภอชะอวดได้
วางแผนไว้ว่าหน่วยสนับสนุนหลักของเราก็คือ

ซึ่งท่านผู้บังคับกองพันทหารสื่อสารที่ห้านะคะ
พันโทพิชยาท่านเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่
ในการกู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
โดยมีอพรทุกตำบลอศ.
แล้วก็ประหลัดอำเภอฝ่ายป้องกันนะคะ
หลัดภักดีเขาไข่แก้วร่วมดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
เช้านี้นี่วางแผนทำอะไรกันก่อนเลยฮะ
เช้านี้วางแผนไว้แผนหลักประเด็นหนึ่งก็คือ
เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ก่อนค่ะ
เป็นลำดับแรกค่ะ ลำดับที่สองประสานขอรับความช่วยเหลือเป็นอาหาร
ซึ่งประกอบเลี้ยงสำเร็จรูปเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่สามารถหุงหาอาหารได้ได้เองแล้วค่ะน้ำ ครับ
น้ำทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วเราเราเหลือแต่ตัวขออาหาร
ถ้าทางท่านใดจะกรุณานะคะอาหารสำเร็จรูปที่ปรุงมาสำเร็จแล้ว
เพื่อที่จะจะนำแจกจ่ายค่ะ ครับให้ติดต่อที่ไหนยังไงไหมฮะ
ค่ะติดต่อที่ท่านในอำเภอชะอวดค่ะที่ให้เบอร์เอาไว้ค่ะเดี๋ยวจะให้เบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ครับผมแล้วก็ไหนก็ถามไปพร้อมกันเลยฮะ
ถ้าช่วยเหลือประชาชนออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมแล้วเนี่ย
จะพามาพักอาศัยอยู่ที่ไหนก่อนมีการจัดที่ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะนำเรียนเบอร์ในอำเภอชะอวด ก่อนนะคะประสานหากท่านต้องการให้ความช่วยเหลือนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกเจ็ด สองศูนย์เก้าแปด อาจารย์ฮะครับ ครับ ครับ ครับ สองศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดค่ะ

ในส่วนของการขอรับความช่วยเหลือหลังจากนี้ก็คือ
เป็นเสื้อผ้าหรือว่า เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันมาก่อนค่ะ
กรณีเร่งด่วนค่ะหลังจากอาหารแล้วค่ะ
อาหารเครื่องใช้น้ำดื่มเหล่านี้นะครับ
ที่คำถามคำถามไปครับมีศูนย์อพยพตั้งที่ไหนฮะ
ศูนย์อพยพตอนนี้ของเทศบาลชะอวดตั้งที่เทศบาลชะอวดค่ะ
และชาว บ้านบางส่วนรวมทั้งทหารพักอาศัยอยู่ที่ ค่ะ

ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของของเราในเทศบาล ชะอวดขณะนี้ค่ะ อืม
ก็เหลืออยู่จุดสองจุดที่ยังพักอาศัยได้นะฮะ
ถ้ายังไงความคืบหน้าเดี๋ยวเราขออนุญาต
ถ้าจะตรวจสอบกับคุณจันฉาอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และให้กำลังใจประชาชนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเร่งประชาสัมพันธ์เรื่องของการขอรับความช่วยเหลือตรงนี้ด้วย
ดีค่ะหมายเลขนะคุณผู้ชมขึ้นอยู่เราจะขึ้นให้เป็นระยะแล้วกันนะคะ
ค่ะเป็นนายอำเภอชะอวดนะคะท่านนัฐกฤษสิทธิโอสถ
สำหรับใครที่ประสงค์อยากจะช่วยเหลือตอนนี้ที่จำเป็นมากถึงมากที่สุด
ก็คืออาหารอาหารเป็นอาหารแบบสำเร็จรูป
คือปรุงมาสำเร็จแล้วแจกพร้อมรับประทาน
แล้วก็น้ำดื่มรวมถึงเสื้อผ้ากับของใช้ในชีวิตประจำวัน

ใช่ครับแล้วก็อาศัยอยู่ได้แค่ตรงช่วงเทศบาลนะครับ
ยังน้ำไม่ท่วมแล้วก็ที่สถานีรถไฟด้วย
แล้วก็มีรายงานเรื่องของอ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งของพื้นที่นครศรีธรรมราช
ก็คือห้วยน้ำใสคลองดินแดงกระทูล
แล้วก็เสม็ดจานน้ำล้นอ่าง

ก่อนหน้านี้มีข่าวกระแสออกมา

แล้วก็ติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ